มาต่อกันที่เรื่องราวแมนของนักร้องนักแสดงหนุ่มเอี๊ยงสิทธากันบ้างนะคะ
ที่ขอยืดอกแบบแมนเข้ารับใช้ชาติด้วยการขอเข้ารับราชการทหาร
ใช่แล้วค่ะซึ่งก็เข้าในสังกัดมณฑนทหารบกที่สิบเอ็ดผลัดที่สองนะคะ
โดยหนุ่มเอี๊ยงก็เปิดเผยว่าตั้งใจจะทำหน้าที่ของชายไทยให้สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ
หลังจากที่นักร้องนักแสดงหนุ่มเอี๊ยงสิทธาใช้สิทธิ์ผ่อนผันการคัดเลือกทหารกองเกิน
เข้ากองประจำการไปแล้ว สาม ครั้ง
ล่าสุดเอียงเดินทางพร้อมคุณแม่ มาที่หน่วยตรวจเลือกวัดอาวุธวิกสิตาราม เขตบางพลัด
เพื่อยื่นเอกสารสละสิทธิ์ผ่อนผันและเข้าสมัครทหาร
โดยนักร้องนักแสดงหนุ่มได้เข้าในสังกัดมณฑนทหารบกที่ สิบเอ็ด ผลัด สอง
ซึ่งจะต้องเข้ารายงานตัวในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ทั้งนี้เจ้าตัวยังเผยว่าจะอุปสมบทก่อนเข้ารายงานตัว
เพื่อทำหน้าที่ผู้ชายไทยให้สมบูรณ์แบบที่สุด
ส่วนงานในวงการตอนนี้ก็เริ่มเคลียร์ซึ่งก็ลงตัวดีไร้ปัญหา
และครอบครัวก็เห็นด้วยที่เจ้าตัวจะรับใช้ชาติค่ะ
จริงปีนี้ผมยังสามารถผ่อนผันได้อีกหนึ่งปีครับ
ใช่คือสามารถไปสุดท้ายปีหน้า
แต่พอดีว่าคือมันมีเรื่องของเรื่องบวชด้วย

อยากจะทั้งบวชแล้วก็เป็นทหารไปพร้อมกันเลยรับผิดชอบหน้าที่ทั้งหมดจริงแล้วผมอยู่ในช่วงที่เขาเรียก
ว่ากำลังสร้างความมั่นคงให้ตัวเองแล้วก็ทางครอบครัวด้วยแต่ว่าถึงวันหนึ่งเนี่ยเรามีหน้าที่ที่เราต้องรับผิด
ก็คุยกับทางละครว่าผมมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบนะ
ก็ได้มีการวางแพลนละครอะไรอย่างนี้ครับ
ให้แบบว่าเหมาะสมกับช่วงที่ผมจะหายไปอะไรแบบนี้
ขณะที่นักร้องนักแสดงหนุ่มจากบ้านเดอะดาว สิงโตสหรัฐ
ก็ได้เดินทางไปรายงานตัวที่ห้องขอนแก่นฮอลล์
พร้อมกับยื่นคำร้องขอผ่อนผันทหารเป็นปีที่ สาม
ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่ตามไปให้กำลังใจ
โดยสิงโตได้ให้เหตุผลที่ยื่นผ่อนผัน
เนื่องจากยังติดภารกิจด้านการเรียน
กำลังจะขึ้นชั้นปีที่สี่ สาขาวิชานักบินพาณิชตรี

ซึ่งหากเรียนจบก็จะเข้ารับการคัดเลือก

เพราะมีผลกับการสมัครเข้าทำงานในอนาคต

ยังถือเป็นความฝันตั้งแต่เด็กอีกด้วยค่ะ
ปีนี้ก็เป็นปีที่สามครับที่ที่มาผ่อนผันครับ
เพราะว่าเนื่องจากผมยังเรียนอยู่ขึ้นปีสี่
ครับผมแต่ว่าตัวผมเองก็ตั้งใจว่าถ้าสมมุติว่าเรียนจบ
หรือว่าบวชให้พ่อให้แม่เสร็จแล้วรับปริญญาแล้ว
ก็อาจจะมาจับเลยเพราะว่ามันมีผลกับการทำงานของผมด้วย
ครับเพราะว่า ผมต้องไปสมัครงาน
ผมต้องมี ใบที่ เขาเรียกว่าใบจากทหารในการที่เรียบร้อยหมดแล้ว

เพราะว่าตัวเราเองก็เคยอยากจะสมัครเป็นทหารตั้งแต่เด็กตอนอายุ สิบ

แล้วก็ครอบครัวคุณอาก็เป็นทหาร

ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแปลกอะไรครับ